ส่วนเรื่องนี้เกี่ยวกับจะเรียกว่ารักสามเศร้าหรือสี่เศร้าไม่แน่ใจ

แล้วมีหวังไงตนเองมีหวังเห็นว่าทำไม
ผู้หญิงคนนั้นน่ะทะเลาะทะเลาะกับสามีตนเอง

แล้วจะแทรกกลาง ปรากฏว่าเขาคืนดีกัน

ใช้ปืนไปยิงสามีผู้หญิงเสียชีวิตเลยฮะ เอ้า
ตำรวจสภบางบ่อครับไปรับตัว
นายบุญสวนเจดีหรือว่านายเตี้ย

ไปรับมาจากที่กระท่อมในตำบลบ้านระกาศ

เสียชีวิตที่บ้านพักในหมู่สอง
เกือบเกือบสี่ทุ่มเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
นี่คือปืนที่เขาใช้ก่อเหตุนะแล้วก็กระสุนปืน
คดีนี้เนี่ยในเตี้ยผู้ต้องหาโหดเยี่ยมจริงคุณผู้ชม
ยิงใส่กลางอกผู้ตายหนึ่งนัดสะโพกซ้ายหนึ่งนัด
และแสกหน้าหน้าผากเนี่ยนะสองนัดรวมแล้วสี่นัดครับ

สมองของผู้เสียชีวิตกระจายติดผนังแล้วก็พื้นบ้านครับ
เตี้ยรับสารภาพว่าเขาเนี่ยแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งชื่อนางสาวจำนง
ซึ่งเป็นเมียผู้ตายแอบชอบมาพักใหญ่ละ
ช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเตี้ยระแคะระข่ายว่าทั้งคู่ทะเลาะกันมีปัญหากัน
เหมือนจะเลิกรากันเขาเลยกลับมามีความหวังอีกครั้ง
ไฟรักมันลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งแต่จู่นายนิคมผู้ตายครับ
ดันกลับมาคืนดีกับนางสาวจำนง เตี้ยหึง เตี้ยหึงเมียชาวบ้านเขา
บวกกับฝ่ายหญิงก็คือนางสาวจำนงเนี่ยไม่ยอมเลิกลากับสามีสักที
เตี้ยโมโหบุกไปที่บ้านเลยจนไปมีปากเสียงทะเลาะกับนายนิคม
สามีของ นางสาวจำนงฮะ ต่อสู้กันครับเตี้ยสู้ไม่ได้
เตี้ยถูกผลักอกสู้ไม่ได้กลับไปเอาปืนที่บ้าน
บุกมาจ่อยิงเลยอะจ่อยิงนายนิคมนัดแรกเนี่ยเข้ากลางอก
แล้วก็รัวยิงซ้ำอีกสามนัดอย่างที่บอกไปว่าเข้าหลายจุดทั่วร่างกายเลย
จนนายนิคมเสียชีวิตครับ เตี้ยยังบอกอีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะ
ผมเองก็มีเมียแล้ว แต่ดันไปรักไปรักเมียคนอื่นมากกว่า อืม
หวังถึงขั้นจะแต่งงานเลยนะ จะแต่งงานกับนางสาวจำนง
ทั้งที่ตัวเองก็มีเมียอยู่แล้วด้วยตอนนี้เตี้ยบอกเตี้ยรู้สึกผิด
อยากจะขอโทษทุกคนโอ้โห ส่วนเมียผู้ตายครับนางสาวจำนงเนี่ย
ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติม แล้วเธอก็เนี่ยแหละครับคุณผู้ชม
อย่างที่เราเห็นคือใส่แมสนะแต่เห็นหน้าเลยว่าโศกเศร้า
ห่มร้องไห้ไม่คิดว่าเตี้ยจะมาทำถึงขนาดนี้
มาแอบชอบเธอไม่เท่าไหร่นี่ถึงขั้น มายิงผัวเธอเลยอะเอาถึงตายเลย
ที่ผ่านมานางสาวจำนงบอกเธอยอมรับนะว่าเตี้ยเนี่ยมาตามตื้อจริง
มาตามจีบจริงแถมยังออกอาการหึงหวง
ใครมาคุยกับเธอก็จะถูกเพ่งเล็งแล้วก็โดนข่มขู่ไปด้วย
ยิ่งระยะหลังนี่ยิ่งหนักเลยพอเตี้ยเห็นว่าเธอมีปัญหา

ล่าสุดสามีเธอหนีกลับไปอยู่บ้านที่อำเภอหอมศีลหลายวันครับ
ทำให้เตี้ยมีความหวังแล้ว
ถึงขั้นจะนำสินสอดหนึ่งแสนบาทมาขอเธอแต่งงานอะ
แต่ติดที่เธอยังรักสามีเธออยู่ยังไม่ได้เลิกรากันเลย
ส่วนเตี้ยเองเธอก็รู้นะว่ามีครอบครัวอยู่แล้ว
เธอก็เลยปฏิเสธในเตี้ยมาตลอดครับ เราก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ เออเพราะฉันยังรักตะคมอยู่ ผัวฉันยังอยู่ ถ้าจะคบกันก็คบกันไปเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนก็พูดอย่างนี้ที่แรกมันก็ดีใจที่ว่าลุงคมหนีไปอะนะมันดีใจแต่ลุงคมกลับมาเราก็ อ้าแขนรับสามีเราเหมือนเดิมหาข้าวหาอะไรให้กินเหมือนเดิมไอ้เตี้ยนั่นเหรอไม่เคยบอก
คำว่ารักมันปฏิเสธมันตลอด มันก็บอกเราตลอดว่ามันรักเขาคนเดียวมันเรียกแม่ทุกคำ
โอ้โหนี่แหละฮะคำบอกเล่าของนางสาวจำนง
ซึ่งเป็นเมียผู้ตายนะ
ส่วนเมียในเตี้ยล่ะว่ายังไงเออ

เมียบอกไม่รู้มาก่อนเหมือนกันว่าเตี้ยเนี่ยแอบไปชอบผู้หญิงอื่น

ตอนเช้าหลังเกิดเหตุเนี่ยเตี้ยมาบอกกับเธอว่า
เมื่อคืนเหมือนฝันว่าไปทำร้ายใครมาแต่จำจำเหตุการณ์ไม่ได้เลย
ซึ่งมันเป็นอาการปกติของนายเตี้ยครับอันนี้เมียในเตี้ยบอกนะ
เมียในเตี้ยบอกว่าเวลาเตี้ยเมาเนี่ยมักจะทำอะไรไปโดยไม่รู้ตัวครับ
หลังจากนี้ก็ให้ตำรวจดำเนินการไปตามกฎหมายก็แล้วกัน
ตำรวจก็เลยนำตัวในเตี้ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุครับ
แล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ ค่ะ